คุณผู้ชมครับญาติของผู้ต้องโทษคดียาเสพติดข้องใจ
ทำไมญาติเขาเสียชีวิตอะนะครับไปเยี่ยมครั้งสุดท้ายเนี่ย
บอกพบเรือนจำต้องรับผิดชอบ นะครับ
ชาวบ้านไปเป็นสิบครับนี่ครับแบก โลงศพแห่กันเลย ค่ะ
เรียกร้องความเป็นธรรมนี่คือเรือนจำจังหวัดชายภูมิครับ
ผู้บัญชาการเรือนจำบอกนะต้องออกมาออกมานะครับ
คนในโรงศพนี่คือนายวิวัฒน์อายุสี่สิบห้าปีเสียชีวิตครับ

ก่อนหน้านี้ญาติเคยไปเยี่ยมแล้วทีนึงนะครับที่เรือนจำก็สภาพไม่ปกตินะ
มีอาการบาดเจ็บคล้ายโดนทำร้ายไปแจ้งความเหมือนกันนะ
มีนาคมนะครับแล้วก็ขอให้ส่งตัวรักษา
แต่เขาเสียชีวิตสี่เมษายนคือเมื่อวานนี้ครับ
ญาติลำดับเหตุการณ์ให้ฟังบอกสองปีก่อนนิวัฒน์ถูกจับคดียาบ้า
จำคุกนะครับสามปีนะครับเจ้าตัวรับโทษมาตลอด
ก็เหลือแค่สิบเอ็ดเดือนใช่ไหมนะครับจะครบกำหนดแล้วก็จะพ้นโทษ
ญาติทุกคนก็รอรอการออกมาล่าสุดไปเยี่ยม
นิวัฒน์มีแหมอาการเบลอใบหน้าช้ำเชียว
สอบถามก็จับใจความไว้ได้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ
แจ้งให้เรือนจำส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลชายภูมิ
เบื้องต้นเพราะว่าอาการหนักนะครับต้องย้ายไปโรงพยาบาลขอนแก่น
แล้วก็เสียชีวิตญาติเนี่ยยังมีหลักฐานการพูดคุย
กับเจ้าหน้าที่วันที่ส่งตัวนายนิวัฒน์ไปรักษาด้วยนะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนยันว่านายนิวัฒน์ไม่ได้บาดเจ็บหนักอะไร
และยังท้าด้วยว่านะครับอาการบาดเจ็บอะอาจจะเกิดจากการโดนทำร้ายนะฮะอ้าวลอง

เช็คให้มันให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าเขาไม่ช้ำในข้างในอะค่ะ
เพราะว่าข้างในมันไม่มีที่เอ็กซาเรย์ไม่ใช่เหรอคะ
มันก็อยู่แต่มันก็ดูได้แต่ภายนอกภายในมันไม่เห็นนะคะว่าช้ำในหรือเปล่า
ไม่เอาหรอกค่ะถ้าว่าอย่างนั้นพวกเราน่ะ
คือถ้าแจ้งความเนี่ยมันก็จะมีใบแจ้งความไว้
ถ้าเขาเป็นอะไรไปเราก็ต้องมีใบแจ้งความไว้ใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่เขาพูดแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะ

ให้หมดเลยเอามาดูพี่สาวของผู้เสียชีวิตบ้าง
บอกว่าทุกคนในครอบครัวคล่องใจฮะ
เพราะเชื่อว่าโดนทำร้ายแน่เอาลองฟังพี่สาวหน่อยครับ
ปวดท้องมากอยากอยู่ใกล้หมอส่งส่งตัวไป ออกไปรักษาที่ชัยภูมิได้ สักพักแล้วเขาก็ส่งตัวไปที่ขอนแก่น กำหนดส่งตัววันที่สิบเจ็ด แต่หนูมาติดต่อเยี่ยมที่นี่ก็ยัง
แล้วตับแข็งระยะสุดท้ายค่ะ
นางสาวยุภาบุญเกินท่านเป็นผู้บัญชาการเรือนจำชัยภูมิ
ก็ได้เชิญญาติของผู้ตายนะครับมาหารือกันกว่าสามสิบนาที
แล้วก็แจ้งว่าท่านได้สั่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้วนะนะครับ
เจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติงานในห่วงเวลาก่อนและหลังที่
นายนิวัฒน์เนี่ยจะได้รับการบาดเจ็บนะครับ
อย่างไรก็ตามจากการสอบสวนไม่พบความผิดปกติฮะ
ผลตรวจทางการแพทย์แจ้งสาเหตุการตาย
ด้วยอาการป่วยด้วยโรคตับแข็งระยะสุดท้าย
ญาติยังไม่ปักใจเชื่อครับจะส่งศพชันสูตรอีกครั้งหนึ่งฮะ